ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินดีกว่า ขนมจีนน้ำยาปู รับรองว่าปูเนี่ยหวานหวานแน่นแน่นเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยจ้าอะดูกันชัดๆเลยขนมจีนน้ำยาปูร้านเนี้ยเขาให้ปูมาแน่นๆเลยนะคุณนี่โอ้โห อืม โอ้ยมาเป็น ชดีค่ะอุ๊ย เฮ้ย คนคลัก เลยอะิ้นๆเป็น ก้ามๆ
ไม่ได้บางนะคะไม่ได้ยุ่ยนะคะร้านนี้คือ

แล้วก็มันไม่ยุ่ยอะนะที่สำคัญร้านเนี่ยเขานำมาแบบสดใหม่ทุกวัน เรื่องของปูผ่านไปเรื่องของรสชาติที่รับรองเลยว่าใครได้ชิมโอ้โหติดอกติดใจกันไปรสชาติของเขาเนี่ยจะเข้มข้นมากเนื่องจากว่าส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันลงตัวทั้งเครื่ครับ องแกงแล้วก็ตัวน้ำกะทิคุณดูมันข้นมากนะ นอกจากขนมจีนน้ำยาปูแล้วเนี่ยใช่
นะคะที่ร้านเขายังมีเมนูอื่นๆด้วยอย่างเช่น ขนมจีนน้ำยาปลาก็มี อ่าใครอยากทานแบบน้ำยาปลาน้ำยากะทิ น้ำยาแบบแกงเหลืองอะเหมือนคนใต้อะน้ำยาใต้อะนะ น้ำยาน้ำพริกนะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องทานคู่กับขนมจีนก็คือ เช่น โอ้ อืม เออ ๆๆคือ
ไก่ทอดนี่เป็นน้ำยาไต้ปลานะมีหลายอย่างน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำยาน้ำพริกนะคะนี่อ่ะเส้นขนมจีนของเขาก็มาแบบนี้อ้าวไก่ทอดจ้าน่ากินน่าทานน่ากินน่ากินน่าทานน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากินน่ากิน
น้ำยาปูเลยนั่นก็คือ นี่ข้าวผัดโคตรปูคุณผู้ชม ที่นี่เขาก็เน้นใส่เนื้อปูแบบเยอะๆหนักๆแบบนี้เหมือนกันน้ำลายไหลแล้วอะ เห็นแบบนี้เรื่องของราคาบางคนคิดว่าโอ้ปูเยอะแพงแน่อะ ฟังดีๆคุณผู้ชมขนมจีนน้ำยาคือ เฮ้ย เออ แพงเปล่าแพงเปล่า ปูนะเริ่มต้นที่สี่สิบบาท เฮ้ย สี่สิบบาทหรือถ้าคุณซื้อ เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ
อยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
น้ำยากะทิอยู่ที่จานละยี่สิบบาท
ถูก ถูก ถูกจริง
ตามไปเลยคุณผู้ชมตามไปลิ้มลองกันได้ที่ร้านขนมจีนน้ำยาปูเกาะสุกร
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดไปไม่ถูก
สอบถามเส้นทางได้หมายเลขโทรศัพท์นี้จ้ะ
ผักเขาแน่นคุณก็หยิบผักตักผักมาโรยกันได้เต็มที่เลย
สำหรับขนมจีนเนี่ยต้องทานคู่กับผักสดไข่ต้มผักดอง

เบอร์ไว้ด่วนเลยแล้วก็รีบไปเลยนะถ้าใครไปอยู่ใกล้ๆอะนะ
เป็นเมนูเด็ดเป็นร้านเด็ดที่คุณผู้ชมแนะนำมาก็มีแบบนี้เหมือนกันนะคุณผู้ชม